แต่กริยาที่ท่านแสดงออกมานั้นไม่น่าฟังไม่น่าดูเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นกรุณารักษามารยาทด้วยนะในการจะรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาอะนะ
ผมคิดว่าท่านถูกเขาเรียกว่าเป็นสอสอผู้ทรงเกียรติ
แต่ถ้าทำตัวแบบนี้ เหมือนนักเลงข้างถนนข้างนอกอะนะ
ขอบคุณนะครับในเรื่องคำแนะนำต่าง
โดยเฉพาะข้อห่วงใยของท่านในเรื่องของการ แก้ปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ก็รับฟังคำแนะนำต่างข้อมูลต่างนำไปสู่การหารือ
เพราะว่าทั้งหมดเรื่องของเรื่องนี้ตอนนี้อยู่ในกระบวนการ
ที่จะต้องนำผลการพินาต่างทั้งร่างสัญญาร่วมลงทุนต่าง

คณะมตรีก็จะได้มีการพินาอย่างรอบครอบเพื่อให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีรอบครอบ
และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน
แล้วเราก็ต้องคำนึงไปถึงภาระทางการเงินของรัฐที่จะต้องรับผิดชอบต่อไปด้วย
ไม่ได้หมายความมุ่งหมายว่าจะไปเอื้อประโยชน์กับใคร
หรือต้องการจะทิ้งทัวร์อะไรอย่างที่ท่านว่า

ผมไม่เคยไปก้าวล่วงอะไรท่านมากมายขนาดนี้
ในการใช้คำพูดการใช้กริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับ
สำเนียงส่อภาษากยาส่อสกุลนะครับ
ต่อไปนะครับผมเข้าเข้าเรื่องดีกว่านะครับ

ก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจน

เราให้ความสำคัญกับประชนทุกภาคส่วนนะครับ

หลายท่านเมื่อที่ผ่านมาก็มีการพูดกันถึงเมื่อว่า
นายกรีไม่เคยลำบาก ไม่เคยเป็นหนี้
ผมนะครับผมเคยลำบากมาเหมือนกัน
ผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่เติบโตแบบคนทั่วไปนะครับ
เช่นเดียวกับพวกท่านเคยเป็นฆาตการชั้นผู้น้อย

อยู่ท่ามกลางความเสี่ยงนะครับ

เพราะฉะนั้นผมย่อมเข้าใจว่าความยากลำบากเป็นอย่างไร
ถ้าเรามองความยากลำบากเป็นหลายคนหลายครอบครัวแน่นอนครับ

ในการที่ทำให้คนเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
และมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น

นะครับ เพราะฉะนั้นคำกล่าวที่ว่า
รัฐบาลไม่ได้มีการสร้างแผนงานระยะกลางระยะยาว
คงไม่ใช่ลักษณะนี้อย่างเดียวนะครับ
ผมได้เตรียมแผนงานระยะปานกลางระยะยาวไว้ทั้งนี้
เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการแก้ปัญหาทุกปัญหาที่มีมาในอดีต
จนถึงปัจจุบัน บางเรื่องใช้เวลานานพอสมควร
เพราะต้องดำเนินการในเรื่องของกลไกในการแก้ปัญหาวิธีการกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยได้รับการแก้ไขมาเนื่องจากมันเป็นงานที่ยาก
ในช่วงที่ผ่านมาแต่ผมทิ้งไม่ได้เพราะนี่คือประชาชนของของเรา
คนไทยของเรานะครับผมเข้าใจดีว่าทุกคนก็ยากลำบากเดือดร้อน
หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดต้องเดือดร้อนเป็นพิเศษอีกนะ
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่ารัฐบาลไม่ใส่ใจไม่สนใจ
คงไม่ถูกต้องมากนักนะครับ ทุกคนเขาก็พยายามทำเต็มที่แล้ว
ในขณะนี้ก็มีแต่จะทำให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ
หากว่าข้อสังเกตใดก็ตามที่ท่านเสนอมาเป็นประโยชน์
ผมก็จะนำไปใช้ในการขับเคลื่อนต่อไปนะครับ เรื่องการแก้ปัญหาความยากจน
ในหลากหลายรูปแบบทั้งในแบบภาพรวมและแบบเจาะจง
ทั้งระยะสั้นระยะยาวรวมทั้งปัญหาหนี้ครัวเรือน
ซึ่งหลายท่านก็ร้องเรียนมาว่ามันมีปัญหาเยอะมากขึ้น
อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เราทราบมาแค่นี้
อาจจะยังไม่พอนะครับวันนี้เราก็จะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า
ความยากจนนั้นเป็นปัญหาในระดับบุคคล
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาต้องลงรายละเอียดนะครับ
เพื่อแก้ให้ได้ตรงจุดเพราะฉะนั้นในปีสองพันหกสิบห้านี้
รัฐบาลได้กำหนดให้ปีสองพันร้อยหกสิบห้า
เป็นปีแห่งการเริ่มการแก้หนี้ภาคครัวเรือนนะครับ
ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วหนี้ภาคครัวเรือนมีทั้งหนี้ที่มีมูลค่า
หนี้ที่อาจจะไม่มีมูลค่าต่างเหล่านี้ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ
บางคนก็เป็นหนี้เรื่องผ่อนบ้านซื้อรถทำหากินอะไรต่างเหล่านี้
ก็เกิดหนี้เกิดขึ้นนะครับและในระหว่างนี้
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า เกิดขึ้นก็ทำให้การหาเงินต่างๆมันก็ยากขึ้น
เพราะฉะนั้นหนี้ครัวเรือนก็แน่นอนอาจจะต้องมีการเพิ่มมากขึ้น
นะตามข้อที่จริงเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน
มันมีประเด็นต่างที่เป็นต้นต่อของความยากจนนะครับ
อยู่แปดเรื่องที่สำคัญ เช่น การแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินกู้ยืม
เป็นการกำหนดให้การไกลเกลี่ยและการปรับโครงสร้างหนี้เป็นวาระของประเทศ
ในเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์นะครับที่มีหลายคนเดือดร้อน
การแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการโดยพระครูตำรวจและก็อื่นอีกด้วย
ต่อไปคือการแก้ไขปัญหาบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล
การปรับปรุงขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ส่วนรายละเอียดต่างนั้นก็คงจะมีการชี้แจงต่อไปนะครับ
ซึ่งเคย ได้ชี้แจงใน ส่วนของโฆษกรัฐบาลไปบ้างแล้วนะครับ
แต่ละเอียดมีมากมายนะครับซึ่งก็คงจะหาโอกาสในการชี้แจงต่อไป
เพราะเราจะเริ่มดำเนินการโดยเร็วที่สุดแล้วมีการประชุมหารือ ขั้นแรกแล้วนะครับ
นอกจากการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนทั้งแปดประเด็นดังกล่าวแล้ว
ผมทราบว่าความยากจนของแต่ละคนนั้น แต่ละบ้าน มีที่มาจากปัญหาที่แตกต่างกัน
จากพื้นฐานที่แตกต่างกันดังนั้นสิ่งรัฐบาลกำลังทำอยู่ขณะนี้
เริ่มทำตอนนี้ก็คือการขจัดความยากจนและพัฒนาคนช่วงวัยอย่างยั่งยืน

หมายก็คือการแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าแต่ละครัวเรือน
ที่เรียกว่าการตัดเสื้อให้พอดีตัว
โดยเราได้วางกลไกครอบคลุมตั้งแต่ระดับนโยบายไปจนถึงระดับปฏิบัติ
ซึ่งในระดับปฏิบัติหรือระดับพื้นที่จะมีการตั้งทีมพี่เลี้ยง
ประกอบด้วยคนอยู่หลายหน่วยงานนะครับรวมทั้งบุคคลภายนอกไปด้วย
นิสิตนักศึกษาเข้าไปตรวจสอบข้อมูลทุกครัวเรือนยากจนในแต่ละหมู่บ้าน
เพื่อจะรับทราบปัญหาหาทางแก้ไขให้การสนับสนุนให้ครอบครัวมีการวางแผน
หรือแก้ปัญหาความยากจนของแต่ละครัวเรือนให้ตรงตามสภาพปัญหาที่แต่ละครอบครัวกำลังเผชิญ
ทั้งนี้เมื่อเราทราบปัญหาของแต่ละครอบครัวแล้ว
ทีมพี่เลี้ยงก็จะมีมาตรการที่จะช่วยแก้ปัญหาในแต่ละมิติ
ซึ่งมีความแตกต่างกันออกไปนะครับตามแต่ละครอบครัวเช่นมิติสุขภาพ
การตรวจสุขภาพประจำปี การดูแลสุขภาพ การติดตามผู้ป่วยเรื้อรัง
ในด้านมิติความเป็นอยู่ก็คือการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย
มิติการศึกษามีการฝึกอาชีพเพิ่มรายได้
มิติด้านรายได้ ได้แก่การจัดหาที่ดินทำกิน
วิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่หรืออื่นเป็นต้น
นี่คือเรื่องใหม่นะครับที่รัฐบาลทำเพิ่มเติมจากเพิ่มขึ้นจากเดิม
เพื่อจะแก้ปัญหาความยากจนอย่างเป็นระบบที่เรียกว่าแบบพุ่งเป้าเป็นรายครอบครัว
เราใช้ข้อมูลจาก ที พี แมป มามาดูก่อนนะครับแล้วจะลงไปเอ็กซเรย์ในพื้นที่
ในทุกพื้นที่ก็ขอความร่วมมือไปด้วยและจะได้มีการแก้ปัญหาตั้งแต่ระดับอำเภอขึ้นมานะครับ
เพราะว่างบประมาณต่างของทุกกระทรวงก็มีอยู่แล้ว
ก็จะทำงานสอบประสานกันไปกำกับดูแลให้ไปเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ
ซึ่งก็คงใช้โอกาสหน้าในการชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องที่ดินเราได้มีการใช้กลไกคอทชนะครับ
ท่านคงคุ้นเคยมาแล้วล่ะหลายปีมาแล้ว
เพื่อเข้ามาทำหน้าที่กระจายการถือครองที่ดิน
ให้แก่ประชาชนผู้ยากไร้ให้มีที่ดินเพื่ออยู่อาศัยและทำกิน
วันนี้ก็ได้ไปแล้วคิดเป็นพื้นที่มากกว่า แปดแสนห้าหมื่น ไร่
มีการจัดทำแผนที่แนวเขตที่ดินแบบของรัฐแบบบูรณาการ

ซึ่งมีมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
เพื่อให้เส้นแนวเขตที่ดินของประเทศไทย
ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าไม้พื้นที่สอบประกอบที่สารประโยชน์

ให้เป็นเส้นแนวเขตเดียวกัน

แล้วที่เหลืออีกสี่สิบสี่จังหวัด
ก็จะดำเนินการระยะต่อไปนะครับ
นอกจากนั้นเราก็มีโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลฟรี

ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนมากขึ้นทุกปี

และหมอครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราพัฒนาเพิ่มขึ้นมา
เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงบริการสุขภาพได้โดยไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล
อย่างไรก็ตามในเรื่องของสุขภาพนั้นผมอยากให้มุ่งเน้นไปเรื่องของ
การป้องกันมากกว่ารักษามากกว่าอาการหนักนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือให้ทุกคนต้องรักษาร่างกายให้ดีนะครับ
ต้องทานอาหารให้ครบหมู่ไม่จำเป็นต้องทานอะไรที่มันหรูหราอะไรมากนัก
ก็ให้ครบหมู่ผมคิดว่าบ้านเราคงไม่ลำบากนักตรงนี้นะครับ
บ้านเราเป็นบ้านแข่งการแข่งเกษตรกรรมอยู่แล้ว นะหลายคนก็มีที่
อยู่อาศัยมีบ้านมีที่สำหรับคนที่ไม่มีที่ก็ลำบากหน่อยนะครับ
ต้องเลือกที่รับทานอะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่เราสามารถจะเข้าถึงได้นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพปฐมภูมิให้ได้นะครับ
ก่อนจะเดินทางไปโรงพยาบาลจะดีกว่า
ส่วนเรื่องที่อยู่อาศัยนั้นเราก็มีโครงการบ้านล้านหลังให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงสินเชื่อให้มีที่อยู่อาศัย
เป็นของตัวเองได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือตัวอย่างเพียงบางส่วนนะครับที่เราทำไปแล้ว

เรื่องภาพของอนาคต ท่านหาว่ารัฐบาลไม่มีแผนในอนาคต
วันนี้ผมบอกแล้วว่าผมทำทั้งแก้ปัญหาอดีตอุปสรรค ที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่
มันก็เป็นปัญหาในอดีตและเป็นอุปสรรคที่ผ่านมา
เราก็ต้องทำเราก็ต้องแก้ไขนะครับให้มันดีขึ้น
แล้วเราก็ต้องทำปัจจุบันด้วยซึ่งเรามีปัญหาในเรื่องโควิด
เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องงบประมาณนี่คือปัจจุบันของเรา
และมีปัญหาอื่นอีกในภูมิภาคเยอะแยะไปหมดนะ
แต่เราก็ไม่ทิ้งในเรื่องของแผนงานในอนาคต
ภาพเศรษฐกิจของเรานั้นเราพยายามที่จะหารายได้ใหม่ใหม่
สร้างงานใหม่ให้กับประชาชน
ประเทศไทยเองนั้นต้องมีการลงทุนและเตรียมความพร้อมที่จะเติบโต
ไปพร้อมกับแนวโน้มเศรษฐกิจใหม่ ภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลง
จำนวนสี่เรื่องที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
การลดปริมาณคาร์บอนซึ่งเป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสำคัญเพิ่มขึ้น
และประเทศไทยก็ได้ประกาศเป้าหมายการเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าร้อย
เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
การค้าและการลงทุนที่มีการกระจายตัวมากขึ้น
ซึ่งก็เป็นโอกาสของไทยในการที่ดึงดูดบริษัทระดับโลกที่มีแผนกระจายการลงทุนไปยังประเทศหรือภูมิภาคต่างๆ
รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมให้แก่ประเทศที่เข้าไปลงทุนด้วย
อยู่ในกาติกาของเราเช่นเดียวกัน
แต่ละประเทศก็จะต้องมีการพัฒนาให้สามารถพึ่งพาตัวเองให้ได้มากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในเรื่อง การแพทย์ ยา วัคซีน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และอื่นๆนะครับ
ถ้าเราพินาข้อได้เปรียบในการแข่งขันของประเทศไทยนะครับ
หลายอย่างและมีศักยภาพมากมาย
นะครับควบคู่ไปกับแนวโน้มของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ที่เราได้ตัดสินใจมุ่งเน้นห้าอุตสาหกรรมเป้าหมาย
โดยแต่ละอุตสาหกรรมนั้นได้มีการตั้งวิสัยทัศน์และรถแมพที่ชัดเจน

มีความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจ
และเป็นการสร้างความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชน
อุตสาหกรรมแรกก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
ประเทศไทยต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ ไฟฟ้าให้อยู่ในสิบอันดับแรกของโลก
โดยมีเป้าหมาย โดยมีเป้าหมาย สามสิบ ต่อ สามสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หรือมีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ ในพศ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นคอรมอลได้เห็นชอบมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าแล้ว
ซึ่งหากเป็นการสำเร็จตามนโยบาย ก็จะส่งผลให้เกิดการลงทุนใหม่ สามจุดหก แสนล้านบาท
เกิดการพัฒนาทักษะอาชีพแก่คนไทยหลายแสนคน
และประการสนุนเป้าหมายการเป็นกลางทางคาร์บอน
อันนี้เป็นโอกาสของเราโอกาสที่หนึ่งนะครับ
สำหรับอุตสาหกรรมที่สองที่เราเคยเป็นแชมป์มาโดยตลอดนะครับ

รวมถึงการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง
เรามีเป้าหมายในการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูง
หรือเป็นผู้ที่มีทักษะสูงจำนวนหนึ่งล้านคน
เช่นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิเศษ กลุ่มประชาชนผู้มีความมั่งข้างสูง
และกลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศมาเป็นผู้บำนักระยะยาวในประเทศไทย
โดยจะต้องไม่มีผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่
นะครับ กับประชาชนคนไทยนะครับ

รัฐบาลก็ต้องดูแลคนไทยด้วยอยู่แล้วนะครับ

ทั้งนี้เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจและดึงดูดให้ผู้มีความสามารถมาร่วมกันพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย
เอสเคิร์ฟของประเทศไทยขณะนี้ได้ดำเนินการรองรับมาตรการดังกล่าวแล้ว
เช่นการออกวีซ่าของผู้พำนักระยะยาว
การประกาศใบอนุญาตทำงานและการศึกษาโครงสร้าง
เพื่อจัดตั้ง One Stop Service ในการอำนวยความสะดวก
แก่ผู้มีศักยภาพสูงเข้ามาในประเทศไทย
เชื้อชาติต่างเข้ามาอยู่ในประเทศของเขา

คนของเราประชาชนของเราไปด้วยนะครับต้องอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับ
อุตสาหกรรมที่สามคืออุตสาหกรรมดิจิทัล ประเทศไทยตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางระดับดิจิทัล
แก่บริษัทดิจิทัลต่างๆ รัฐบาลได้มีการหารือกับนักลงทุนระดับโลกมาอย่างต่อเนื่อง
ก็มีโอกาสที่รับทราบข่าวดีเร็วนี้เกี่ยวกับการตัดสินใจลงทุนในประเทศไทย
จากนักลงทุนขนาดใหญ่ในระดับโลกนะครับ
อุตสาหกรรมที่สี่ได้แก่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งประเทศไทยมีโอกาสจะต่อยอดจากฐานการผลิตที่เรามีอยู่แล้วเดิม
รวมถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์อีวี

ขณะนี้ได้มีโอกาสหารือกับนักลงทุนต่างชาติหลากหลาย
มีความสนใจจะขยายฐานการผลิตมายังภูมิภาคนี้
รวมถึงฐานผลิตที่มีแล้วในประเทศไทย
ในการผลิตรถยนต์ต่างก็จะปรับเปลี่ยนตามนโยบายนี้มาด้วยนะครับ

อุตสาหกรรมสุดท้ายอันดับที่ห้าได้แก่อุตสาหกรรมยา
ซึ่งต้องดึงดูดการลงทุนทั้งในขั้นตอนการผลิตยา

อันนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้
และได้มีการหารือกับนักลงทุนต่างประเทศ

สมาคมหอการค้าต่าง
ทั้งหอการค้าต่างประเทศ

หอการค้าต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทย
สรุปว่าเราคุยทั้งต่างประเทศและในประเทศก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับในอนาคตอันใกล้นี้
ขนาดเงินลงทุนประมาณ สามถึงหกหมื่น ล้านบาท
และบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของโลกอย่าง อาซาลิกฮิตาชิ
ที่ตัดสินใจมาตั้งสำนักงานใหญ่ระดับภูมิภาคที่ประเทศไทย
และในระหว่างนั้นก็จะมีการพบปะนักลงทุนในประเทศ
เดินสายเจรจากับนักทุนต่างประเทศรถโชว์นะครับในช่วงไตรมาสที่สองและสาม
ซึ่งเชื่อว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลง
ทั้งนี้ก็เพื่อจะสื่อให้ทราบถึงการพัฒนาการที่เกิดขึ้น
ให้นักลงทุนได้เห็นถึงโอกาสและเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนจากประเทศในเอเชียเช่นญี่ปุ่นเกาหลีจีนไต้หวันอินเดีย

ซึ่งผมก็เชื่อว่าจะส่งผลให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย
S-curve ข้างต้นนั้น เกิดการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีความสามารถ
รวมทั้งมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีนั้น
เข้ามาทำให้เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยให้จงได้นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานบินอับดุลอาซิส อัลซาอุดมกุฎราชกุมาร
และปฏิบัติหน้าที่ทรงปฏิบัติหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งซาอุดิอาระเบีย
ระหว่างการเยือนประเทศซาอุดี ซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการ
ทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันถึงความตั้งใจร่วมกันในการสะสางประเด็นต่าง
ที่ได้มีการลดระดับความสำคัญสัมพันธ์กันลงไป

โดยการฟื้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้
ซึ่งจะสร้างโอกาสให้แก่ไทยในหลายด้าน
มุ่งขยายการลงทุนในหลายภาคอุตสาหกรรม
ส่งผลให้มีการต้องการมีความต้องการแรงงานเข้าสู่ระบบเป็นจำนวนมาก
ก็เป็นช่องทางให้แก่แรงงานไทยซึ่งจัดว่าเป็นแรงงานคุณภาพ
ระหว่างนี้ก็มีการรับสมัครแล้วมีการฝึกงาน
เพิ่มขีดความสามารถเพิ่มฝีมือในการทำงาน
ซึ่งเขามีแผนในการที่จะพัฒนาประเทศเขาอีกเป็นจำนวนมาก
ด้วยเงินทุนหลายพันล้าน เหรียญดอลลาร์นะครับสหรัฐ ในอนาคต
มีการก่อสร้าง จำนวนมากนะครับจากที่ได้พูดคุยกันมาแล้ว
และยินดีที่จะรับแรงงานจากประเทศไทยนะครับ
ในด้านการท่องเที่ยว เราได้รับการชื่นชม
จากรัฐบาลซาอุดีอาราเบียในเรื่องของ ในเรื่องของ
ความชำนาญความเชี่ยวชาญในเรื่องของการท่องเที่ยว
เพราะเราเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ถึง สี่สิบ ล้านคนในอดีตที่ผ่านมาก่อนจะมีสถานการณ์โควิดนะครับ เพราะฉะนั้น ทางซาอุดิอาระเบียก็เห็นว่าควรจะกระชับความสัมพันธ์ในเรื่องนี้ และการยกเลิกวีซ่าจะช่วยให้นักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียเข้ามาในไทยได้มากขึ้น โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาหลังจากนี้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ซึ่งจะช่วยผลักดันเม็ดเงินเข้ามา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
ซาอุดีอาระเบียเที่ยวไทยคนไทยไปเที่ยวซาอุดีอาระเบียนะครับ รวมความถึงในเรื่องสุขภาพด้วยการรักษาพยาบาลต่างๆเหล่านี้
มีการพูดคุยในทุกเรื่องนะครับเป็นโอกาสที่นักท่องเที่ยวระดับพรีเมียม
นะครับ ที่เคยนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในไทย
นั้นก็จะกลับเข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้านการค้าและการลงทุน
ในเรื่องการร่วมวิจัยและลงทุนทั้งในรูปแบบพลังงานดั้งเดิม
พลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนก็เป็นเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ ชาติ
ของทั้งสองประเทศ ซาอุดีอาระเบียเป็นประเทศผู้ค้า
และมีแหล่งสำรองน้ำมันเป็นอันดับต้นต้นของโลก มีวิชาการด้านพลังงานที่ทันสมัย
ซึ่งก็สอดรับกับนโยบายเศรษฐกิจของซาอุดีอาระเบีย รวมทั้งมีการขยายข้อตกลงเพิ่มเติม
ในด้านน้ำมันดิบนะครับ ซึ่งการผูกมิตรกับซาอุดิอาระเบียนั้น นับว่าเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก
เราอาจจะมีหนทางในการช่วยบรรเทาปัญหาราคาน้ำมันได้มากขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ
และช่วยลดผลกระทบด้านพลังงานราคาพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้
และการกลับมาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนั้นจะส่งผลให้ธุรกิจหลายประเภทในไทย
มีโอกาสขยับขยายตลาดไปหาผู้บริโภคใหม่ใหม่
โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจอาหารสินค้าเกษตรเครื่องประดับไปถึงสินค้าอุตสาหกรรม
ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มปริมาณการค้าของไทยกับซาอุดิอาระเบีย จากเดิม สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทให้ไปถึง หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทเหมือนก่อนปี
คือกลุ่มประเทศอ่าวนะครับซึ่งอยู่หลายประเทศด้วยกัน
พหุภาคีนี่คือการคิดที่ไปข้างหน้านะ ในเรื่องที่อยู่ข้างหลังก็แก้ไปนะครับก็ต้องแก้ไข ผมต้องทำทั้งสองอย่างนั่นแหละ ผมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องวางโรดแมพเพื่อขยายความ
ร่วมมือระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียในด้านต่างๆ ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ ได้หารือกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในการศูนย์การส่งออกสินค้าไทย
ไปยังซาอุดีอาราเบียนะครับ
ด้านแรงงานเป็นความต้องการของซาเวียเป็นจำนวนมาก
กระทรวงแรงงานประสานข้อมูลไปยังสำนักงานแรงงานซาอุดีอาระเบีย
ในการรวบรวมข้อมูลความต้องการแรงงานประเภทต่าง

เพื่อจะพัฒนาศักยภาพเพิ่มทักษะ upskill reskill
ให้สอดคล้องความต้องการของซาอุดีอาราเบียนะครับ
เมื่อได้ข้อสรุปแล้วก็จะมีการลงนามระหว่าง
รัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์
และการพัฒนาสังคมแห่งซาอุดีอาราเบีย
ในเรื่องอดีตเรื่องของปัญหาเรื่องอุปสรรคเรื่อ
ก็แต่ที่ท่านกล่าวมาผมก็ทราบ

แต่อย่างไรก็ตามสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นมานี้
เมื่อเกิดก็ต้องแก้ไขแต่ต้องหาวิธีแก้ไขที่ดีที่สุด
ทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของชาติและประชาชนนะครับ

เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรกันออกมาก็
ก็กรุณาระวังสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
อย่างน้อยก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้าง
อย่าพูดในทำนองดูถูกเหยียดหยาม นะซึ่งผม ผมพยายามอดทนอดกลั้นเต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็เรียนให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับผ่านท่านประธานประธาน สภาไปยังสมาชิก
ผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านนะ
ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ

ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านประธานครับ
มาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
พอดีเมื่อกี้ผมเพิ่งอภิปรายเรื่องตำรวจท่านนายกจะเดินหนีแบบนี้จริงๆเหรอครับ
ท่านจะไม่ตอบอะไรถึงกรณีที่คุณปวีณลี้ภัยเลยเหรอครับ
ท่านจะใจดำอมหิตแบบนี้จริงเหรอครับ

ท่านประธานผมอภิปรายตามญัตติ และผมก็ตั้งคำถาม
ท่านประธานผมเข้าใจว่าเป็นสิทธิ์ของท่านนายก
แต่ถ้าเกิดท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติสภา กรุณาตอบคำถามหน่อยเถอะครับ
สิ่งที่ผมถามเป็นเรื่องที่จริงๆมันผ่านมาแล้วนมนาน
แต่ท่านก็ควรจะรู้และควรจะชี้แจง
ทำไมท่านถึงไม่คิดจะพูดหรือตอบอะไรเลย
ผมเข้าใจดีว่าเรื่องนี้มันกระกระอ่วนต่อท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าท่านจะใจดำอมหิตแบบนี้ก็ไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้วครับ